เอามาดูช่างเหล็กช่างเหล็กคลุ้มคลั่ง
ปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคานู่นนะครับ
เขากลัวอะไรเขาบอกเขากลัวในจ้าง

คุณผู้ชมครับเกลี้ยกล่อมกันมาลาทอน
ตั้งแต่บ่ายสามจนเกือบถึงสามทุ่มกว่าจะกว่าจะลงมานะ เป็นห่วงไหนแล้ว เอ๊ะขยับมาที่ล่ะ ขยับนี่มาลงนี่มากองนี่แล้ว
ประสานสองศูนย์แล้วรถมันเผื่อมัน

นี่ กว่าจะลงจากกระเช้าโอ้โหคุณวราพรคุณผู้ชมครับ
เกือบหกชั่วโมงอะโอ้โห ตำรวจสพเมืองอุบลรัชธานีรับแจ้งก่อนเลยครับ
บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้มีผู้ชายคุ้มคลั่งปีนหลังคาบ้านเอื้ออาทร
พื้นที่ตะบนขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีก็รีบไปตรวจสอบครับ
พบในสิทธิ์อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคนโคราช คนโคราชไปนั่งอยู่บนบ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่งหกเก้า
ชุดสืบสวนพยายามปีนหลังคาขึ้นไปเกลี้ยกล่อมอยู่สามชั่วโมงสิทธิ์บอกไม่สนไม่ลง
นะไม่ลงไม่คุยกับใครด้วย นะฮะแล้วก็เดินไปเดินมาบนหลังคาบ้าน อืม
เป็นที่หวัดเสียวของชาวบ้านที่เขาออกมาดู สอบถามเพื่อนคนงานที่อยู่บ้านหลังเดียวกันเล่าว่า
ก่อนหน้าที่ในสิทธิ์เนี่ยจะมาทำงานเป็นช่างเหล็กที่ไซส์งานที่นครพนมเนี่ยนะ
พอหมดงานก็มาพักอาศัยเพื่อทำงานอยู่ที่อุบลรัชธานี
นายจ้างก็เช่าบ้านเอื้ออาทรให้อยู่ร่วมกับ คนงานคนอื่นๆ ครับนี่ฮะไปเจรจาอยู่ ค่ะ นี่ โอ้โฮ
ในสิทธิ์เนี่ยมาอยู่ได้สักหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองเมื่อวานครับเช้าเมื่อวาน
ในสิทธิ์มีอาการแปลกจากนั้นก็คือคุณผู้ชมคงสงสัยขึ้นบนหลังคาขึ้นยังไง
ขึ้นจากด้านในฮะเขาปีนฝ้าเพดานแล้วทุบหลังคาบ้านจนไปรู้แล้วปีนออกไปอยู่บนหลังคาครับ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเกลี้ยกล่อมอย่างที่บอกนะครับบ่ายสามเกือบเกือบสามทุ่ม สิทธิ์ยอมลงรถกระเช้ามา
กลัวใครกลัวในจ้างพยายามจะวิ่งหนีแต่เจ้าหน้าที่ดึงตัวไว้แล้วถามสาเหตุในสิทธิ์อ้างว่านายจ้างไล่ยิง
ไล่ไล่ยิงมาหลายวันแล้วเขาจึงต้องหนีไปอยู่บนหลังคา
แล้วก็ไม่ยอมลงมาเพราะกลัวนายจ้างจะทำร้าย
ฟังดูแปลกไหมฮะฟังดูแปลก

สงบสติอารมณ์ที่สพเมืองอุบลรัชธานีและจะสอบสวนข้อได้จริง
อีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะลงมาแล้วยังกลัวอยู่เลย
ค่ะลงแล้วยังยังระแวงอยู่เลยนะคะไม่ยอมให้
ไม่ยอมให้จับตัวนะคะ
เนี่ยค่ะแหมเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านก็โล่งใจ